ที่รักสุขภาพนะครับเรื่องราวของการปั่นจักรยาน
จากการวิ่งแล้วหลายคนนั้นนิยมกันมากในช่วงหลังนะครับ
จักรยานมีทั้งแบบของผู้ชายและผู้หญิงนะครับ

จักรยานสำหรับที่ผู้หญิงปั่นกับผู้ชายปั่นนั้นมันแตกต่างกันอย่างไร

คุณผู้ชมครับในปัจจุบันต้องยอมรับนะครับว่า
มีผู้หญิงที่หันมาสนใจเรื่องของการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพมากขึ้น

แล้วก็นำเข้าจักรยานผู้หญิงมามาออกจำหน่าย
ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตถามคุณสลัดก่อนว่า
ความแตกต่างระหว่างจักรยานผู้หญิงเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
กับจักรยานผู้ชายเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
เริ่มต้นก่อนนะครับผม สิ่งแรกเนี่ยคือเราต้องดูโครงสร้างก่อนครับ
โครงสร้างของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมันแตกต่างกัน
โครงสร้างของผู้ชายเนี่ยคือช่วงตัวเนี่ยจะยาวในขณะที่ขาจะสั้น
ในขณะที่ตัวของผู้หญิงเองเนี่ย ตัวเนี่ยจะสั้นในขณะที่ขายาว
หนึ่งก็คือช่วงตัวที่สั้น แต่ขาที่ในช่วงที่ยาวเนี่ย
ส่วนแรกก็คือตัว top tube หรือว่าตัวท่อบน
ในของรถผู้หญิงเนี่ยจะสั้นกว่า
ในส่วนที่สองเนี่ยก็คือส่วนของ แฮนด์จักรยานนะครับผม
ในส่วนของที่สามเนี่ยจะเป็น stem หรือว่าคอแฮนด์ก็จะสั้นกว่า
ส่วนสุดท้ายเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนเบาะ
เบาะผู้ชายเนี่ยเนื่องจากผู้หญิงเนี่ย สะโพกจะผายกว่าผู้ชาย
ทำให้ตัวเบาะเองเนี่ยจะใหญ่กว่ารถของผู้ชายนะครับผม
สุดท้ายเลยเนี่ยที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสีสัน
ผู้หญิงเนี่ยจะต้องสวยงามและถูกใจผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับผม
ความแตกต่างพี่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็พอเราเริ่มปั่นจักรยานจริงจังมากขึ้นนะ
จักรยานผู้หญิงก็จะเหมาะกับสรีระของผู้หญิง
แล้วก็ทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายรวมถึงปั่นในระยะไกลๆได้สบายมากขึ้น

น้องปั่นจักรยานมาสักระยะหนึ่งแล้ว มันมันได้อะไรบ้าง

เพราะว่ายิ่งเราปั่นจักรยานขาว

สุดท้ายฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่า

เยอะค่ะ เพราะว่าการปั่นจักรยาน

ที่เราได้ท่องเที่ยวได้ชมธรรมชาติ

การปั่นจักรยานมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับ

ผมเองก็ลองใช้ปั่นดูแล้วนะครับ
รู้สึกว่ามันไม่ไม่เข้ากับสรีระของตัวเองนะครับ

ควรเลือกประเภทที่เหมาะสมกับตัวเองให้มากที่สุด

ผู้หญิงก็ควรใช้จักรยานผู้หญิงนะครับ
เพื่อว่าที่จะให้การออกกำลังกายครั้งนั้นเนี่ย